องได้ให้ล้าน

ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
แบกรักมาหนัก
มาหนักเพราะเป็นรักจริง
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ไม่มีกลิ่งกลอกหลอกคลา
ถ้าหากเธอยินดี
จะพลีหมดห่วงใจ
ร้ายดียังไง
รักเธอจนตายจากกัน
หลับตานึกหน้า ครูไพวัน เสียง
ผมกลัวมันจะผิดท่อนที่ว่ารักรับ
แต่อันนี้อันนี้ผมร้องว่า ที่จะ

ใช้ยังชาญ ที่ที่ต้องถามเนี่ยเพราะว่า
เห็นความไม่แน่ใจในท่อนกลาง

แต่ ผมมั่นใจตัวเอง
ทำไมเสียงมั่นใจมันเบาอย่างนั้น

ถ้าได้ก็รับไปสี่หมื่นในเพลงนี้นะครับ
เสียงร้องกันครบทุกคนเลย นะฮะ มาถึงเพลงนี้นะครับ ค่ะ
เพลงที่สามเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทปรีชาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจ
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
ปรีชา ร้อง

ร้อง

ร้องได้ พี่พี่
ทำไมไม่ดีใจเลยเราร้องได้
อยากให้ผมดีใจเสียบ้างนะ เกิดอะไรขึ้น
เพราะผมทำได้เพราะแฟนเพลง
ต่อแต่นี้ต่อไปจะกลับไปซ้อมร้องให้เป็น
เพื่อได้เป็นอัลบั้มขอ
เดี๋ยวจะกลับไปฝึกร้องเพลง
แต่ว่าวันนี้ร้องได้แล้วพี่ปีชาทำได้ค่ะรับไปแล้ว

ดีใจได้แล้ว ครับคือผมจะบอกว่า
ผมไม่ดีใจอะไรแต่ผมดีใจตรงที่ว่า ผมได้กลับมาเป็น
อนุสรณ์เงาไพรวันลูกเพชรอีกทีครับ
จากบทเพลงของคุณแจ็คธนพลนะครับคนแบกรัก
แต่ร้องด้วยน้ำเสียงของครูไพรวัลลูกเพชร
ใหม่ล่าสุดชุดอนุสรเงาไพรวันลูกเพชรครับ
เกิดว่าเมื่อกี้ร้องผิดจะเลิกเป็นอนุสรเงาเสียงไพวัน
แล้วไปเป็นเงาใครต่อ

ต้องขอบคุณทั้งสามคนนี้นะฮะ
ซึ่งมาเป็นผู้แข่งขันในรายการเป็นนักสู้ชีวิต
ที่มาสร้างความสุขความคื้นเคลงให้กับคุณผู้ชมในห้องส่งนี้

แล้วผมคิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้ก็คงได้รับความสุขจากเขาทั้งสามคนไป
ซึ่งเขาทั้งสามคนนี้เป็นผู้พิการนะครับ

แต่ว่าความพิการของเขาไม่สามารถที่จะบดบังความสามารถในเรื่องของเพลง
แล้วก็ความสามารถในเรื่องของดนตรี
แล้วก็ความที่เขาเป็นคนที่คิดบวกคิดแต่ในสิ่งที่ดีมีแต่รอยยิ้มนะครับ
แล้วก็ยังผ่านมาได้ถึงสามเพลงนะครับ

วันนี้เวลาของเราก็หมดลงนะครับ

บอกแล้วว่าถ้ายังทำได้ไปเรื่อยก็อยู่กันไปแบบนี้ไปเรื่อย

ถึงเพลงที่สิบ เอาล่ะจะได้พักกัน

เดี๋ยวมาต่อกันคราวหน้านะแซนแล้วก็ปีชานะคุณกบ ครับผม

ค่ะแต่ว่ารายการนี้เลิกนะคะไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะ
เพราะว่าคุณพี่เอชายามิชัยรออยู่นะคะ
ก็เป็นอีกรายการหนึ่งเลยค่ะที่มีคุณค่าและก็ดีเหลือเกินค่ะ
เกมต่อชีวิตค่ะสี่คำถามถ้าตอบครบหมดรับเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
รายการเราก็แจกสิบเพลงครับหนึ่งล้านบาทเหมือนกัน
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เป็นต้นไปเลยนะครับวันนี้
พวกเราสามคนต้องลาไปก่อนนะครับทั้งสามท่านแล้วก็ผมด้วยคุณเป๊กกี้ด้วยนะครับ
เชียร์พวกเขาต่อในคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
นี่คือความสามารถที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะนะ
เป็นได้เองโดยธรรมชาติคือฝึกแล้วมีใจรักทางด้านนี้
อย่างที่ท่านผอบอกเวลาเขาแกะเพลงก็ทำไงคะท่าน
คือแซนเนี่ยจะจะใช้ฟังเสียงเขาฟังเสร็จเขาจะเล่นไปตามสัญชาตญาณ
เขาจะไม่ไม่รู้ตัวโน้ตเลยแล้ว ก็ไม่รู้คีย์ ก็
แต่ถ้าวงเนี่ยจะแกะเพลงใหม่เนี่ยนะฮะเขาจะให้แซนเล่นไปก่อน
แล้วทุกคนจะดูว่านี่คือคอร์ดอะไรแล้วทุกคนถึงจะโจทย์ตาม
เล่นได้ทุกเพลงถ้าเขาได้ฟัง
อยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่